สวัสดีครับหากคุณมีเรื่องร้อนใจ

หยิบจับของใกล้ตัวแล้วมาจำนำที่เวทีนี้

ในเกมรับจำนำ

เอ๊ะใครนะ
ชยามิตรชัยในจ๊ะ
ไปไม่ถูกเลยคราวนี้ โอ้ย เร็วสิ

ลิเกปกติพูดยังเพี้ยนเลยพี่เอ้ยหนูอะ

พรชิตาแม่จ้า

มาได้ด้วยนะเออต้อง แบบนี้ เอา สั้นหน่อยเอาสั้นหน่อย

พี่หนูเชื่อว่าคุณผู้ชมทุกคนที่อยู่ที่นี่เนี่ยนะ

จะต้องมีสถานที่หรือว่าเหตุการณ์อะไร

มันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ฝังใจพี่มานาน

ไปเฝ้าผู้หญิงคนหนึ่งในกองถ่าย

ผู้ชายที่พูดถึงนี่คือมันจะตัวกลมๆ สั้นๆ
เหมือนอารมณ์แบบเหมือนโดเรมอนไหม?

และเดี๋ยวนี้เขาเป็นเจ้าของกิจการปูไข่เยิ้ม

นี่จะบอกว่าเหตุการณ์ที่พูดอันนี้
มันเป็นเหตุการณ์ที่จำในเรื่องสนุกสนานและความสุข

พี่เขามีสถานที่ที่หนึ่ง
ที่อยู่ในความทรงจำแบบไม่เคยลืมเลย

บ่อน้ำแห่งความพลัดพราก

บ่อน้ำแห่งความพลัดพราก

ในที่สุดเราก็มีบ้านเป็นของตัวเองแล้วนะ

บ้านเราอยู่บนเขาดีงามสุดๆ

ถึงบ้านเราจะหลังเล็ก ไม่มีความสะดวกสบาย

ถึงบ้านเราจะไม่มีน้ำ

แต่แค่เรามีกันและกันก็มีความสุขแล้วจ้ะ
เออจริงมากเลย

นั่นน่ะสิ
ไงแอมเอ้ยไหวไหมลูก

อืม อีกสามสี่ถังก็ยังไหว

ทำเป็นปากดีเป็นยังไงล่ะเฮ้อเฮ้ยเนี่ย

ฮึบ อึ๊บเออ อืมอะ อืม

เอ้า ซ้ายขวาซ้าย
ทำ

ก็เอาคะน้า

แย่ แอมเอ้ย

ไหมลูก เขา

จ้ะ อืม ดี

นี่พี่โชดผัวฉันจ้ะ
หวัดดีจ้ะพ่อหวัดดีจ้ะแม่
ใจเย็นๆจ้ะใจเย็นๆ

ดีใจจังเลยนะแม่นะลูกสาวจอมเก่งของเราขายออก

ดีแล้วล่ะลูกมาอยู่ด้วยกันที่เนี่ยจะได้อบอุ่น
แต่จะต้องช่วยพ่อยกน้ำนะลูกนะ
สบายมากเลยครับพ่อ ฉันรักแอมนะ
จะให้ฉันยกน้ำข้ามเขาสักกี่ลูก ไหวอยู่แล้ว

ถังใหญ่เลยถังใหญ่ครับเอามาเลยครับ

เอาเอาเอาเอาเอาลองดู เอาเอา

ผมเป็นเด็กบ้านสวนมาก่อน หาบน้ำมาแต่เด็ก

ไม่ต้องห่วง ไหวไหว เออเออเออ ระวังระวังระวัง
เดี๋ยวผม เอานั่นไง พี่ชอน
เจ็บตรงไหนหรือเปล่า กี้มันอุบัติเหตุลื่น จริง ๆ ไม่ใช่แบบนั้นผมไหว
หรือโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พ่อว่าพ่อกับแม่ทำเองดีกว่าลูก
นะ นั่งพักก่อนลูกเดี๋ยวพ่อกับแม่แบกเองลูกนะ ไม่น่าเลย ขับรถตกน้ำอะ
ตายคาที่อะ ดูสิศพเกยน้ำมาอยู่ตรงนี้อะ เฮ้ย มีอะไรอะแม่ นั่นน่ะสิ มันแน่เลยอะ ไปดูกันดีกว่า
พ่อ พ่อ แม่ พ่อเคยช่วยหนูไว้ตอนที่หนูจะตกบ่อน้ำนี้ แต่วันนี้ฉันช่วยพ่อไม่ได้อะ
แล้วสุดท้ายพ่อก็ต้องมาจากหนูไปเพราะบ่อน้ำนี้อะแม่
กูว่าแล้ว มันต้องมีคนตายเพราะไอ้บ่อน้ำบ้านี่แน่นอนแล้วสักวันหนึ่ง
นี่พ่อมาตายไปแล้วอะ รายต่อไปต้องเป็นกูอย่างแน่นอนเลย

ทำไมเป็นแบบนี้อะแม่

ทิ้งเรื่องราวร้ายๆไว้ที่บ่อแห่งนี้
เพราะว่าบ่อน้ำเนี้ยมันได้พาคนที่ลูกรักไปถึงสองคนเลยนะ
ไม่จ้ะแม่ ฉันจะไม่ไปไหน
ฉันจะอยู่ที่นี่ ที่นี่เป็นบ้านของเรา พ่อตั้งใจสร้างเอาไว้ให้ครอบครัว
มันคงไม่ใช่เพราะบ่อน้ำนี้ ที่ทำให้พ่อต้องจากเราไป
แต่มันคงจะเป็นเพราะโชคชะตาที่เขาได้กำหนดมาแล้ว
แล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะแม่ หนูก็จะสู้

เราไปเจอกับผู้หญิงคนนี้กันดีกว่าค่ะคุณแอมค่ะจากประจวบคิริคันค่ะ
ไม่ได้มาคนเดียวนะครับในวันนี้นะ
คุณแม่สวัสดีค่ะ
แม่มาให้ กำลังใจ ด้วยนะคะจ้า สวัสดีจ้า

ต้องบอกว่ามันเกิดเรื่องราวเยอะแยะเลย

บ้านเป็นไง ราคาหลักพัน หลักพัน

วิวห้าล้าน วิวหลักล้านนะ

มันด้วยบรรยากาศด้วยขุนเขาด้วยแบบเนอะ

ว่าบ้านตอนนี้มันหน้าตาเป็นยังไงบ้างที่ที่เราอยู่
เป็นข้างๆเป็นขัดแตะไม้เอาสังสีกั้นรอบ

น้ำมันก็ไหลเข้าบ้านบ้านได้นะคะแล้วมันก็มีงูด้วยงูเยอะมาก ก็ เอา
กู้เงินมาทำห้องน้ำเพราะลูกบอกว่าแม่ทำห้องน้ำเถอะหนูกลัวงู ค่ะ คุณผู้ชมครับ
ถึงแม้ว่าบ้านหลังนี้จะทรุดโทรม

เวลาที่เหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน
ซึ่งก็คือการเก็บของเก่า
เผาถ่านขายและรับจ้างทั่วไปครับ
แต่ขอย้อนไปสักนิดนึงสิครับพี่แอมครับ
ว่าวันที่พ่อเสียชีวิตเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น

ตอนเที่ยงก็ไม่มีใครเอาข้าวขึ้นไปให้ไปให้พ่อกิน
แล้วประมาณทุ่มนึงพ่อก็เดินลงลงจากเขา
พอดีพ่อเป็นลมค่ะลื่นล้มลงไปเลยในบ่อนั้น
ความสูงมันสูงสักเท่าไหร่พี่พี่แอม
จากพื้นจากหลอดไฟเนี่ยได้ค่ะ

เพราะว่าที่บ้านของเขาอยู่เนี่ยนะครับ

แม่จ๋าขออนุญาตถามแม่หน่อยสิ
วันที่พ่อเสียชีวิตวันนั้นน่ะ

ก็มีหลานวิ่งไปบอกอะจ้ะ
แล้วก็มาแล้วก็ลงไปแล้วก็ไปอุ้มเขานะ
อุ้มเอามาก่อนเลือดเนี่ยเขอะทั้งตัวเลย
ก็เลยต้องสูญเสียคนที่เรารักไป

ตักน้ำเหมือนที่เราเห็นในละครเมื่อกี้

ก็แบกน้ำกันมีพ่อมีแม่แล้วก็ลูก
แม่มีลูกเจ็ดคนก็แบกกันทั้งเจ็ดคน

แบกก็ปวดว่ามันเป็นหินเก็ดใช่ไหมคะ

บอกว่าเอาลุกขึ้นไม่ต้องล้ม
แบกขึ้นไปเป็นรถต้นข้าวโพด

คุณคุณพ่อไปปุ๊บสามีไปตามเลยไหมคะ?

ตัวเองบ้านเราเป็นพันนี้นะรับได้ไหม
บ้านเราอยู่บนเขานะต้องหิ้วน้ำขึ้นนะอะไรนะ

ใช่ค่ะอยู่มาวันหนึ่งเขาก็มาขอคืนดี

เพื่อนบอก
แล้วรู้ได้ยังไงคะว่าทางนู้นเขามีผัวแล้ว?

ระวังนะผัวมึงจะโดนจะโดนยิงหัว

บอกอะวันนี้ไม่ต้องมาบอกเราเลิกกันแล้ว

แต่เจ็ดเดือนแล้วมันก็หมดใจไปแล้วค่ะ
ลูกเลี้ยงได้บอกเขาไปแบบนี้ค่ะ

เขาว่ามึงไม่ต้องเอาลูกกูเอาไปเลี้ยงเอง

ใช่ค่ะที่แอมแอมก็เลยบอกว่า
มึงไปมีเมียใหม่มึงก็ไปเอาลูกใหม่

เออ ลูกเราเออเอาได้ไงล่ะ เลี้ยงมากับมือ

ไม่เป็นไรลูกนี้ฉันไม่ให้
ลูกของฉันแกไปมีเมียใหม่แกก็ไปทำเอาเอง

แล้วก็เลี้ยงลูกมาเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมา

พี่มองในเรื่องราวนะคุณผู้ชมครับ
เขานั่งมองบ่อน้ำนั่งมองสถานที่เหตุการณ์

ก็คิดถึงพ่อนะคะเพราะว่า

แล้วผัวก็ไปกับพ่อบ่อน้ำนั้น
คือเขาทนลำบากไม่ได้เขาก็เลยทิ้งไป
เพราะว่าเขาแบกน้ำขึ้นไปเหนื่อยค่ะ
แล้วทุกวันนี้บอกตัวเองว่าให้สู้ยังไงบ้างคะ?

สู้จนสุดชีวิตของเราจะหาไม่ค่ะ

วันนี้ที่มาในรายการของเราเนี่ย
อยากได้เงินจำนำเนี่ยเอาไปทำอะไร
อยากได้เอาไปซื้อแผงโซล่าเซลล์ค่ะ
แผงโซล่าเซลล์นี้มีความสำคัญยังไงกับคุณแอม?

เวลาไม่มีแดดมันก็ มันก็ใช้ไม่ได้ต้องจุดเทียนเอาค่ะเพราะว่า
เพราะว่าที่อยู่นั่นแผงเล็กติดประมาณเที่ยงคืน

ถ้าแผงใหญ่มันก็อยู่ได้สว่างค่ะ

แล้วของที่จะนำมาจำนำกับทางรายการในวันนี้คือ

ที่เห็นอยู่นี้คือ มีดพระแห่งความหลัง
ถ้าพูดถึงเรื่องความเก่าแก่แล้วแล้วก็ นี่แหละ รุ่นพ่อของแท้
เพราะซื้อมาตั้งแต่สมัยคุณพ่อยังหนุ่ม
คุณแม่ยังสาวๆ

ไม่ว่าจะเป็นงานตัด สับ ฟัน เหลาถาง

มีดพระเล่มนี้ทำได้ทุกอย่าง
ที่มาที่ไปและเรื่องราวจะเป็นอย่างไร
ต้องมาฟังกันต่อแล้วล่ะครับ

นี่ต้องบอกว่าดูจากสภาพนี่คือแบบ
ต้องผ่านศึกมาอย่างสมบุกสมบันเลยอะพี่
นี่มันหักเหรอคะหรือมันยังไงคะเป็นแบบนี้แล้วค่ะ

ใจก็คือเอาไว้ใช้หลายแบบแหละ

มีลูกๆค่ะ เหรอ ใช่ ค่ะ แม่ ซื้อตั้งแต่ยัง ไม่มี ลูก

พระเล่มนี้จริงแล้วเนี่ยพี่แอม

มันมีความสำคัญยังไงกับบ้านเรา
พระเล่มนี้ก็เป็นมีดที่พ่อรักมากที่สุด

บ้านตรงที่แอมอยู่ก็คือพ่อถ่างไว้ให้เตียน
พ่อบอกว่าเนี่ยพ่อทำเอาไว้ให้มึงทำบ้านอยู่

ใช้กันไหม เหรอ ก็ใช้อยู่ทุกวันนี้ค่ะ ใช่ค่ะ

เอางี้ดีกว่า

ราคามหาชนอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ
คือราคาก็ประมาณนี้ครับหกสิบบาทนะ

ด้วยสภาพแบบนี้นะครับ ผมให้ แปดสิบ บาทครับ
ถ้าไม่นับถึงความผูกพันกับวิชาชีพเขานะ

พระเล่มนี้เหมือนของพ่อพี่ที่ใช้ที่บ้านเลย
เพราะว่าพี่พ่อพี่ก็ใช้อยู่
ก็ให้ประมาณ ร้อยยี่สิบ บาทกันแล้วกัน
พี่เคยซื้อที่บ้านนอก
แบบนี้เลยไปเลยร้อยเจ็ดสิบบาท
พี่เอ ยิง

ดูจากสภาพอะเพราะว่ามันเคยใช้มาแล้ว

มันก็เลยอาจจะแบบโดนตัดราคาไปสักนิดนึง

ชนที่บอกมานะคะอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทค่ะ โอ้ เก้าสิบเก้า บาทครับ
ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่ามีดร้อยห้าสิบเก้าเก้ามันก็สมราคาแล้วค่ะ เพราะใช้มานานแล้วค่ะโอ้บอก

แต่ถ้ามารายการเกมรับจำนำทั้งที

ของชิ้นนี้นะครับอาจจะไม่มีมูลค่าสำหรับใคร

คุณไม่ได้กลับไปเท่านี้หรอกอย่ามาทำเป็นอุ้ย
เดี๋ยวเรามาดูว่าราคาจากทางรายการจะเป็นเท่าไหร่
เชิญคุณแอมประจำที่ครับ เชิญค่ะ
พระที่เห็นอยู่ตรงหน้าผมนี่นะครับ
เป็นพระที่มีคุณค่าทางจิตใจของคุณแอมเป็นอย่างมากนะครับ

ที่อบอวนไปด้วยความรักความผูกพันของพ่อที่มีต่อคุณแอมและครอบครัว
แต่วันนี้เขานำมาจำนำกับทางรายการ
และราคาจำนำในวันนี้อยู่ที่

เข้ม

เบ้นแกกับฉันค่าตัวหมดแน่ๆ
แกกับฉันค่าตัวหมดแน่เลย

แม่กลับไปไม่ต้องใช้นะไปขึ้นหิ้ง

รับจำนำ
ตอนนี้นะคะขอมอบเงินจำนำจากทางรายการไปก่อนเลย
บาท

ช่วงไถ่ของสักครู่เดียวค่ะ
สำนวนน้ำบ่อน้อยหมายถึงอะไร
หมายถึงน้ำเยอะใช่ไหมมีน้ำเยอะใช่ไหม

ห้วยก็น้ำบ่น้อยเด้อ
น้ำมันเยอะสิ

กลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการเกมรับจำนำ
ในช่วงไถ่ของ

ผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืนแม้แต่บาทเดียว
โดยเราจะมีคำถามไถ่ของทั้งหมดสี่ข้อ

ถือว่าไถ่ของสำเร็จ
รับของรางวัลกลับบ้านไปเลย
และรับเงินรางวัลข้อละ ห้าพัน บาท
รวมเงินรางวัลสูงสุดในรอบนี้ถึง สองหมื่น บาทครับ

ต้องบอกเป็นผู้จำนำที่เรียกว่า
นำพระเล่มงามของคุณพ่อเนี่ยนะคะ

แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นคุณจะต้องมาไถ่เอาของคุณคืนไปด้วยนะ เข้าสู่ช่วงไถ่ของเลยดีกว่านะ
ครับมาสู่คำถามไถ่ของข้อที่หนึ่งครับคุณแอม ทุกวันนี้เรายังต้องไปตักน้ำอยู่ไหม ค่ะ ตักค่ะ

เอาไปกินด้วยเอาไปต้มแล้วก็กินได้

เพราะว่าฝนมันตกใส่ค่ะแต่ว่าพอน้ำมันแดงมาก
ตอนนี้ก็อาบน้ำมันก็เริ่มจะคันๆแล้วค่ะ
เอาละครับที่เราคุยกันเรื่องบ่อน้ำเนี่ย
มันคำถามของเราก็เกี่ยวกับบ่อนี่แหละครับ
เพราะฉะนั้นคำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งถามว่า
สำนวนน้ำบ่อน้อยหมายถึงอะไร

ข้อที่สองน้ำตา

ไอ้น้ำบ่อน้อย เนี่ยมัน หมายถึงว่ามีน้ำเยอะๆใช่ไหมน้ำบ่อน้อย

น้ำมันเยอะสิ

ล้อเล่นภาษาอีสานไงบ่น้อยบ่น้อย
หมายถึงว่าเออก็ แสดงว่ามันมี เยอะไม่น้อยอะไรอย่างนี้ ไม่ น้อย

ข้อหนึ่งค่ะ น้ำลายค่ะ ตอบข้อหนึ่ง
ตอบมาแล้วนะคะข้อหนึ่งน้ำลายค่ะ

แค่ขึ้นข้อแรกมาพิธีกรก็ชวนกันงงเองแล้วล่ะครับ
แต่ผู้จำนำของเราสิไม่มีสับสน
ตอบแบบชัดถ้อยชัดคำไปเลยว่าน้ำลาย
จะถูกต้องหรือไม่มาฟังเฉลยกันดีกว่า

วนน้ำบ่อน้อยก็ใช้เปรียบเปลยถึงน้ำลายนะครับ
ที่มีอยู่ในปากของเราเนี่ยตลอดเวลาไม่มีแห้งเหือดหายไปไหนเลย
แต่มีเพียงเล็กน้อยจึงเรียกว่าน้ำบ่อน้อยครับ

ตอบคำถามไถ่ของไปแล้วหนึ่งข้อนะคะ
ตอบถูกหนึ่งข้อรับไปก่อน ห้าพัน บาท

มาเข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองครับ
ได้ยินว่าคุณพ่อเสียชีวิตไปกี่ปีแล้วครับ

คุณพ่อเสียชีวิตไปก็จริง
แต่มีหลายคนที่ยังเจอคุณพ่ออยู่เลย

จริงค่ะ เจอยังไงคะ
บางทีก็ยืนที่บ่อน้ำบางทีก็ยืนตรงทางขึ้น
คือพ่อจะยืนตรงที่พ่อตกลงไปนั่นแหละค่ะ

ไม่เคยเห็นอยากเห็นแต่พ่อไม่ให้เห็นเลย
มีน้องเห็นแล้วก็เพื่อนบ้านเห็น

ตอนนั้นก็เห็นพ่อแบบว่าพ่อถักย่า
น้องสะพ้ายเห็นพ่อนั่งกินกาแฟอยู่ในกระต๊อบ

คุณไม่ใช่แต่ที่บ้านหลังนี้
จะบอกว่าเส้นทางที่ไปที่บ้านจากประจวบเนี่ย

ที่บอกว่าเป็นโค้งที่หลายคนผ่านแล้วก็ขนหัวลุกครับคุณผู้ชม

โค้งบ้านโปร่งเกต สายเขากระปุกโปร่งเกตอำเภอท่ายาง
เขาบอกว่าอะไรรู้มั้ยมี ศาลพระภูมิที่เราเห็นเนี่ยนะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ต่ำกว่าเจ็ดร้อยหลัง
คือเอามาตั้งเรียงรายอยู่บนถนนเนี่ยยาวเป็นกิโลน่ากลัว
นี่กำลังคิดเลยนะโอ้โหเขาอยู่กันเป็นสมาคมเลยเนอะที่นี่

คำถามถ่ายของข้อที่สองถามว่า
ศาลพระภูมิโค้งบ้านโปร่งเกตถูกนำมาตั้งไว้เพื่ออะไร
ข้อที่หนึ่งเส้นไหว้เจ้าป่าเจ้าเขา
ข้อที่สองเตือนสติคนขับรถเร็วครับ

แล้วเคยได้ยินไหมคะว่ามีโครงที่มีแบบศาลพระภูมิเยอะๆแบบนี้?

เขามีคนที่ตั้งใจมาทำ

ข้อหนึ่งค่ะ เพราะว่ามีศาลเยอะก็เหมือนเราอะมีศาลเราก็ชอบไหว้อะเนอะ

ใช่เราชอบไหว้เส้นไหว้เจ้าป่าเจ้าเขาค่ะ อ่า
ตอบข้อหนึ่งนะคะเส้นไหว้เจ้าป่าเจ้าเขาค่ะ

ถ้าหากตอบข้อนี้ถูกต้องจะไถ่มีดพระของพ่อกลับบ้านได้ทันที
พร้อมทั้งสะสมเงินรางวัลเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่น บาท
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องด้วยเถิดสาธุ
ใช่ไหมอะ
ผิด

เขาเตือนสติคนที่ขับรถเร็วครับ

พันธุ์ตำรวจโทสนั่นใจท่งนะครับ
เริ่มทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคุณผู้ชม
โดยตระเวนไปหาเก็บสารพระภูมิเก่าที่ถูกทิ้ง
นำมาซ่อมแซมปรับปรุงทาสีใหม่ให้ด้วย
แล้วก็นำมาตั้งเรียงริมถนนโค้งบ้านโปร่งเกรด
นี่นะครับเพื่อเตือนสติผู้ที่ชอบขับรถเร็ว

ก็มีเงินรางวัลสะสมอยู่แล้ว ห้าพัน บาทค่ะ
มาเข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามครับค่ะ
มาถึงเรื่องเบาชิวบ้าง

หลานเคยเอาเพลงตั๊กกะแตนไปประกวดร้องเพลงได้ที่หนึ่ง

เขาดังมาจากการประกวดร้องเพลงรายการหนึ่ง
ซึ่งคว้ารางวัลอันดับที่สามมา
ปีเดียวกับคุณไอซ์ ศรัณยูแล้วก็คุณป๊อปปองกูล นี่
เข้าสู่คำถามเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้แหละครับ
คำถามไถ่ของข้อที่สามถามว่า
ก่อนจะโด่งดังเป็นนักร้องตั๊กกะแตนชนระดา
เคยทำอาชีพใดมาก่อน
ข้อที่หนึ่งกระเป๋ารถเมย์
ข้อที่สองนักมวย

เขาก็ทำพวกแจ่วบองนู่นนี่นั่นนะ

พูดแล้วหิวเลยอะ

ไม่เอาขอโทษค่ะพี่ ล้อ
แล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีกลองลองช่วยกันวิเคราะห์ดิ
เอาเดาหนึ่งค่ะกระเป๋ารถเมย์ค่ะ
อ่า ตอบมาแล้วนะคะว่าข้อหนึ่งกระเป๋ารถเมล์ค่ะ

ถึงจะพลาดการถ่ายของไปในข้อที่แล้วก็ไม่เป็นไรครับ
เพราะยังมีข้อนี้ให้ได้ลุ้น
โบราณเขาว่าช้าได้พระเล่มงาม
ว่าแต่คุณแอมจะได้มีดพระกลับบ้านไปเลยหรือไม่
มาฟังเฉลยกันครับ

พ่อกลับบ้านพ่อกลับบ้าน

เอาแต่ตรงนี้ไปได้ไหมเธออย่าลากทั้งโต๊ะเลยเอามา
มาอยากได้เอาไปเลยดิเอาให้อุ้มไปก่อน

ไปพ่อกลับบ้าน ได้

วิ่งมาคว้าไปเลยอะโอ้โหของเขารักอะเนาะ

กะแตนเคยทำมาหลากหลายอาชีพมากเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นสาวโรงงานเย็บผ้าก็เคย
เด็กอะไรอะเด็ก เสิร์ฟ เออร้านจิ้มจุ่มนี่ก็เคยนะ ร้านจิ้ม จุ่ม ค่ะ
แล้วก็รวมถึงกระเป๋ารถเมย์ด้วย
สุดยอดเลยเหมือนผู้หญิงคนนี้เหมือนกันค่ะ

ตอบคำถามไปแล้ว สาม ข้อ ตอบถูก สอง ข้อ

หนึ่งหมื่นบาท ไถ่ของสำเร็จ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สี่ครับ
พี่แอมจ๋าละครแนวจักรวงเคยดูบ้างไหมครับ

ขวานฟ้าหน้าดำ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สี่ถามว่า
ละครจากจากวงวงที่ออกฉายทางโทรทัศน์เรื่องแรก
ของประเทศไทยคือเรื่องอะไร

ข้อที่สองปลาบูทอง
ปลาบูทองก็ก็เหมือนเขาเคยดูค่ะ
ที่ไปร่อนในน้ำอะไรให้แม่กินเนอะ

เออปลาบูทองมันน่าดูกว่าสังทอง

ปลาบู่เนี่ยปอปลามันมาก่อน
สังทองเนี่ยสอเสือมันมาที่สังปะเปา

นี่คือการวิเคราะห์ของคุณเหรอคะ เออใช่ใช่

อ้าวตอบข้อสองนะคะปลาบู่ทองค่ะ

ได้ไปอีก ห้าพันบาทนะคะ ค่ะถูก

เฮ่ยถูกครับ
บู่ทองคือละครจากวงเรื่องแรกนะครับ

แล้วต่อมานะคะทั้งคู่ก็กลายเป็นพระนางยอดฮิต

คุณแอมนะคะ ตอบคำถามไถ่ของ สี่ ข้อ
ตอบถูกไป สาม ข้อนะคะ ได้เงินสะสม

พัน บาท ดีใจแต่ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะคุณแอมค่ะ

ในช่วงโตจำนำโชคคุณแอมจะต้องเล่นเกมให้สำเร็จ

ได้แล้วได้เดียว

หล่อนก็ไม่ไปอยู่นะอีตรงที่อื่นน่ะ
ไม่เห็นเหรอเพื่อนพ้องน้องพี่เขายืนกันตรงไหนอะ
คนอะไรทะเลาะกับเป็ดวะเฮ้ย
แอมทำได้หรือไม่ได้ครับ
รับจำนำ เราเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ
รางวัลไปแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่ถ้าเกิดคุณแอมสามารถ นั่น
สำเร็จนะคุณแอม จากหมื่นห้านะ มันจะกลายเป็นสามหมื่นนะคุณแอม ค่ะ ค่ะ เย้ ทำได้ค่ะ เดี๋ยว คุณ ทำได้ยังยัง ยัง

น้ำใช้เบ็ดตกเป็ดขึ้นมาให้ได้

วินาที หากทำสำเร็จเบิ้ลเงินรางวัล

อีกหนึ่งเท่า พร้อมไหมฮะ ถ้าพร้อมแล้ว

เริ่มครับ
อีกแล้ว

เก่งมาก
ไปสมาธิดีๆแบบนี้นะ
ตัวที่สามตัวที่สาม ค่อยๆค่อยๆ
สามแล้วสามแล้ว
นิดเดียวนิดเดียว
เฮ้ย
สีแดงสีแดง
เบาเบาเบาเบา
ก็ได้นะ
อีกแล้ว
ไม่ถึง ไม่ถึง ไปข้างล่าง
อีกแล้ว
ได้ไหมได้ไหม

ไม่ถึงอะ

นิดนึงนิดนึงอ้ายนิดเดียว
เย้ ใจจะวาย
มีเวลามีเวลาไปไปไปไป

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

อ

เดียวเดียว ได้แล้วได้เดียวเดียว เดียวลงมาลงมาหน่อยลงไปอีกลงไปเอาได้แล้ว เดียวเลยเดียวเดียว

จริงจริงจริง ทางไหนก็ไม่ได้ทางนี้หัวก็ติด

อยู่นะอีตรงที่อื่นน่ะฮะ

ไหนอะ คนอะไรทะเลาะกับเป็ดวะเฮ้ย ช่วยเหลือชี
เป็ดน้อยเอาไว้ได้หมดแล้วนะแต่มัน

กันนะฮะว่าพี่แอมทำได้หรือไม่ได้ครับ

ทำเอาผู้จำนำของเราเปียกปอนไปหมดเลยครับ

แต่ต้องมาเสียเวลาเอาช่วงท้ายนี่นะสิ
จะทำสำเร็จหรือไม่มาฟังเฉลยกันครับ
ได้ไหม

ทำเวลาไปทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีค่ะ
ถึงวันนี้นะคะคุณแอมจะทำไม่สำเร็จ
แต่ว่าได้รับเงินสะสมไปนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

ได้เงินจำนำจากทางรายการไปอีก สี่พัน บาท

และที่สำคัญที่สุดคือ

เซลเป็นไงบ้างกลับไปจะได้มีไหม?

ยิ้มแฉ่งตรงนี้แหละบ้านเราจะมีไฟสว่างแล้วเนาะ

ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่แอมนะเริ่มต้นใหม่นะ
แล้วขอให้มีแต่ความสุขนะครับมีสิ่งดีกลับไปนะครับ

ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาไถ่ของให้คุณผู้ชมทางบ้านแล้ว จ้ะ
และผู้ชมทางบ้านที่เราไปถ่ายของให้ในวันนี้ได้แก่
คุณปรียาพรหรือคุณนิดจากจังหวัดราชบุรีครับ
คุณนิดได้นำพระเลี่ยมทองไปจำนำไว้เป็นจำนวนเงิน สามพัน บาท
พระองค์นี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พกไว้ให้อุ่นใจ
เวลาประกอบอาชีพขับรถบรรทุกของคุณนิดครับ
ในเมื่อเป็นของสำคัญแบบนี้
รายการก็ไปไถ่ของให้เลยครับ
ยินดีด้วยนะครับคุณนิด
ขอบคุณรายการเกมรับจำนำมาก ๆ เลยนะคะ

พระนิด มีความสำคัญกับนิดมาก
เพราะว่านิดพกตลอดเลยเวลาเดินทาง
ตอนนี้สบายใจมากเลยค่ะ มีพระกลับมาแล้ว

หากอยากให้เราถ่ายของที่ติดจำนำให้ฟรีแบบนี้
หรือทางจดหมายตามกติกาที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยครับ

คุณสามารถนำของอะไรมาจำนำกับเราก็ได้นะครับ
และรับเงินจำนำราคาสุดพิเศษแบบนี้

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ

ผู้รับจำนำของเราวันนี้ค่ะ

ฮะ อะไรอะไรอะไร ตกใจกับทรงผมลุง

อันนี้คุณเบนครับ ไทยรัฐทีวีสามสิบสองครับผม เอ้ย ระหว่างไข่กับ
ไก่อะไรเกิดก่อนกัน

ของที่ลุงอุทัยเอามาจำนำคือ